การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ไทยเป็นเจ้าภาพได้ปิดฉากลงแล้วนะครับ
ซึ่งการประชุมวันสุดท้ายในวันนี้ถือว่าเป็นไปอย่างเข้มข้น
ชาติสมาชิกได้หยิบยกหลายประเด็นขึ้นมาหารือกันนะครับ
ทั้งเรื่องในภูมิภาครวมทั้งเรื่องความสัมพันธ์กับชาติมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐ
ติดตามจากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า ในวันนี้จบลงไปแล้วนะครับ
และการประชุมในวันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงสถานะความสัมพันธ์
ระหว่างอาเซียนที่มีต่อมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีน
ที่ดูเหมือนจะมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ
กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่ทำให้ไทยเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมอาเซียนได้อย่างเรียบร้อยครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีระบุนะครับ
ว่าการประชุมครั้งนี้ได้ส่งเสริมความมั่นคงในภูมิภาค

รวมทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจที่มีพลวัต
ส่วนเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีการประชุมที่น่าสนใจครับ
คือการประชุมความตกลงหุ้นส่วนการค้าระดับภูมิภาคหรือ อาเซบ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วสามารถบรรลุข้อสรุปการเจรจาร่วมกันได้
และสมาชิกอาเซบได้แสดงเจตจำนงที่จะลงนามในความตกลงอาเซบ

โดยมีอินเดียที่ยังไม่ยอมรับเงื่อนไขแต่ยังคงสถานะสมาชิกครับ
และจะพิจารณาเข้าร่วมหรือไม่อีกครั้งหลังทุกฝ่ายปรับแก้เงื่อนไขแล้ว
ชาติสมาชิกความร่วมมืออาเซบมี สิบหก ชาตินะครับ ได้แก่อาเซียน สิบ ประเทศ
จีน อินเดีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์
ซึ่งถ้ารวมกันได้จะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ติดอันดับโลก
ครอบคลุมประชากรมากถึงราวครึ่งหนึ่งของประชากรโลกทั้งหมด
และที่สำคัญความร่วมมือนี้ไม่มีสหรัฐครับ
นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้จีนเป็นหัวเรือใหญ่
ผลักดันข้อตกลงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้
ในขณะที่ความสัมพันธ์อาเซียนกับจีน
สะท้อนผ่านข้อตกลงอาเซบผ่านไปเรียบร้อยนะครับ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐกลับระหองระแหง
สะท้อนผ่านการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ

ที่มีผู้นำชาติอาเซียนเพียงสามชาติที่เข้าร่วมการประชุม
ขณะที่อีกเจ็ดชาติส่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาแทน
ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบ

ต่อการแสดงออกที่ชัดเจนของอาเซียนครั้งนี้

และจะเชิญให้ผู้นำอาเซียนไปร่วมการประชุมพิเศษ
กับประธานาธิบดีทรัมป์ที่สหรัฐ
ที่คาดว่าจะจัดขึ้นในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า
สำหรับสาเหตุที่ทำให้ชาติอาเซียน
ส่งสัญญาณไม่พอใจสหรัฐอย่างรุนแรง
เป็นเพราะว่าการไม่มาประชุมอาเซียนติดต่อกันหลายปี
ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองครับ
ขณะที่ประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจ
ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้
ยังคงหนีไม่พ้นประเด็นของโรฮิงญา
ที่ชาติสมาชิกอาเซียนยืนยันจะส่งความช่วยเหลือ
ทางมนุษยธรรมให้พม่าเท่าที่พม่าต้องการ
ขณะที่อีกประเด็นหนึ่งที่มีความน่าสนใจครับ
คือประเด็นความขัดแย้งในทะเลจีนใต้
ซึ่งเรื่องนี้นี่เองครับก็เป็นอีกหนึ่งชนวน
ที่ทำให้สาวรัฐและจีนมีการตอบโต้กันไปมา

จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจาก Impact เมืองทองธานีครับ